มีเรื่องรบกวนคุณผู้ชมอีกแล้ว

ดูหน่อยว่าพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้

ที่ไปทำลายข้าวของของชาวบ้านเขา
คุณผู้ชมครับไปดูกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านนี้ฮะ

ถีบปั้งก็ให้ทำไมล้ม
แล้วตัวเองก็เลยล้ม ล้มนี่ดูนะดูนะยันปั้งพัก เอา
กระจกก็หักตัวเขาก็ล้มกลิ้งไป นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
พอยังไม่หมดแค่นี้นะผู้ชายคนนี้ไปวนรถมา
แล้วก็มาก่อเหตุเหมือนเดิมทำแบบนี้ถีบอยู่สี่ครั้งรถคันนี้โดนไป
โอ้โห นี่ครับมาแล้วนี่อีกด้านหนึ่งนะฮะ
นี่แหละครับและหลังจากนั้นพอหนำสาแก่ใจมั้ง
นะครับก็ขี่รถเข้าซอยไปเหมือนมีอะไรเกิดขึ้น นี่สามนี่ รอบที่สามนะ อืม ค่ะ
ระบุข้อความว่าถ้าบ้าจริงก็สมควรเข้ารับการรักษา
ไม่ใช่มาทำอะไรแบบนี้ครั้งต่อไปถ้าคุณไปทำกับคนอื่นอีกล่ะ
ถ้าไม่ใช่รถและไปทำกับคนล่ะจะทำยังไง
คนที่เดือดร้อนก็คือคนในหมู่บ้าน
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุก่อนเลยครับ
ไปพบกับพี่ชัยชนะริ้วทองอายุสามสิบปี
เป็นเจ้าของรถเก๋งคันนี้พี่เขาเล่าโอ้โหเนี่ยเล่าแบบเซ็งอะ
บอกยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะฮะน้องมาบอกว่าพี่รถพี่โดนทุบนะ
ก็เลยออกมาดูอ้าวท้ายรถมีรอยบุบจริงด้วย
นี่ฮะกระจกมองข้างนะครับ มันหักไปข้างหน้าแบบนั้นเลยอะ
ส่วนคนก่อเหตุก็รู้ตัวแหละเพราะว่าเคยเห็นหน้าคนในหมู่บ้านนี่แหละ
แต่ไม่รู้มีอาการทางจิตหรือเปล่านะยืนยันไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยนะ

มารู้ตอนที่น้องโทรบอกน้องนั่งอยู่หน้าบ้านครับ

โทรไปบอกว่ามีคนมาทำรถ

หลังเกิดเหตุเราเราได้ไปตามตัวเขาที่ไหน

ไม่เจอใช่ไหมไม่อยู่บ้านแล้วใช่ไหม

แต่ว่าประตูเปิดประตูบ้านเปิดหมดเลยไฟเปิดหมดอ๋อ

นี่แหละทีมข่าวแล้วก็ไปแบบพี่ผู้เสียหายเขาบอก
ไปถึงครับคุณผู้ชมครับบ้านของผู้ก่อเหตุ
เออประตูบ้านเปิดเอาไว้จริงนี่ฮะนี่ฮะ
ประตูบ้านเปิดเอาไว้นะครับ
มองดูในบ้านก็ไปสะดุดตากับ
ทำไมสารพระภูมิมันล้มอยู่อย่างนั้นพังเสียหายน่ะ

ไม่เจอใครครับอันนี้แบบโอ้โหมันหักโค้นลงมาเลยนะแต่
แต่ใครทำให้มันโค้นลงมาเท่านั้นแหละ
ถามชาวบ้านชาวบ้านบอกอ๋อที่พังอะเหรอ

คนที่ไปถีบรถชาวบ้าน เออเขาทุบทำลายเอง
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยคนนี้นะเขาอยู่กับพ่อกับแม่

แต่ตอนนี้อยู่คนเดียวแล้วล่ะเอาทำไมครับทำไม
คือชาวบ้านบอกเขาทำร้ายพ่อทำร้ายแม่
เออนะแล้วก็พ่อแม่ก็เลยอยู่ไม่ได้

อืม โอ้ยถ้าไปก่อความเดือดร้อนเพิ่มอีกนี่